รถหรูใจดำเบียดชนมอเตอร์ไซค์คว่ำ

คือชื่อจริงเนี่ยไม่อยากจะเรียกอยากจะเรียกชื่อเล่นมีอะไรเปล่า
ชื่อเล่นเส้นก๋วยเตี๋ยวคือตรงไหนนะ
รัชโยธินเป็นถนนเป็นสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
มันจะม้วนวนคล้ายเส้นก๋วยเตี๋ยวเรียกแบบนี้
แต่รถหรูมองออกไหมว่ารถยี่ห้ออะไร
เขาออกขวาแล้วอยู่ดีเหมือนเขาออกซ้าย
พอออกซ้ายแล้วมาเจอมอเตอร์ไซค์เขาชนโป้งเลย
แล้วจากนั้นเขาตรงไปทางซ้ายตรงขึ้นขวาไปก็จริงนะ
แต่ว่าวิ่งเลนซ้ายมอเตอร์ไซค์เขาก็มาตามทางปกติ
เขาก็จะขึ้นสะพานเหมือนกันโดนชนเป้งล่วงฮะ
ไม่สามารถขึ้นสะพานได้กล้องหน้ารถ
แล้วคนที่มีกล้องหน้ารถท่านเป็นพลเมืองดีสุดจริงฮะ

และท่านจอดรถลงไปให้การช่วยเหลือสองคน
ที่นั่งมอเตอร์ไซคันดังกล่าวนั้นมานะครับ
แล้วก็คลิปนี้เพจเฮียขับรถ

แล้วก็เป็นคลิปที่สองผู้เสียหายนำไปแจ้งความกับตำรวจ

วิภาวดี อยู่ตรงนั้นเลยก็ย้อนกลับไปแจ้งความนะครับสอนอวิภาวดี
ส่วนรถคันดังกล่าวถ้าหากเราภาพมันไม่ได้ขยายนะ
ถ้าหากเราขยายเราจะทราบในเรื่องของยี่ห้อ
เรื่องของสีและเรื่องของทะเบียน
เขาไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาไปสะกิดมอเตอร์ไซค์ล้ม
ขอให้มองมุมดีเอาไว้ก่อน นะฮะมองในโลกมุมดีเอาไว้ก่อน ค่ะ
แต่ถ้าหากรู้ตัวแล้วก็ยังมาเบียดชนอันนี้เป็นคดีที่ใหญ่เลย
กลับมารับผิดชอบด้วยนะคะ